คุณผู้ชมคะเวลาของหายโดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์หายทำไงคะ

ใช่คุณผู้หญิงคนหนึ่งค่ะใจเด็ดมากนะคะ
ไปตามสืบมาจนรู้ว่าใครเป็นคนเอามอเตอร์ไซค์ของเธอไป

สืบเองเลยไปดักรอเลยค่ะ
คราวนี้หลักฐานมันคาตาเจอทั้งรถและมอเตอร์ไซค์ของเธอ
กลายเป็นคลิปนี้ให้ดูเที่ยงนี้ค่ะ พี่บอยอยู่เฉยๆก่อนไม่ใช่รถอาจจะไม่ใช่รถเราอยู่เฉยๆให้ตำรวจคุยสวัสดีค่ะพี่แป๊บหนึ่งนะคะค่ะแป๊บหนึ่งนะคะ พี่บอยพี่บอยอย่าทำเขา ตกลงใช่ไหมใช่รถจักรยานยนต์ของเราไหมเนี่ย นี่แหละค่ะเดี๋ยวไปถามเธอ
ที่เป็นเจ้าของเฟซบุ๊กแล้วก็เป็นเจ้าของคลิปนี้กันหน่อยดีไหมคะ เนี่ย คลิปนี้ถูกเอามาแชร์กันในโลกออนไลน์นะคะ เฟซบุ๊กส่วนตัวนะคะที่นี้ ดีครับ
เราก็เลยต้องสอบถามคุณดาวซึ่งเธอเป็นเจ้าของคลิป
ร้อยสีแดงดำหมายเลขทะเบียนขอไข่พอพานคอควายห้าสี่หกขอนแก่น
ถูกคนร้ายขโมยไปคือตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา
ประมาณสี่ทุ่มขณะที่นายพิเชษคงแสนพี่ชาย
นำรถออกไปหาปลาบริเวณถนนเลี่ยงเมืองสะพานสามห้า
รถเนี่ยไปจอดไว้บนสะพานแล้วประเด็นคือเสียบกุญแจคาไว้
นี่ค่ะต้องระมัดระวังป้องกันด้วยนะคะ
ใช่ฮะอย่าไปเสียบค้างคาไว้แบบนั้นนะฮะ
เดี๋ยวโจรมาเห็นมันก็เอาไปเลยสิ
ล่อตาล่อใจเนอะมันง่ายดีไงเสียบกุญแจคาไว้นะคะ
ทีนี้เนี่ยรถจอดไว้บนสะพานเสียบกุญแจคาไว้
จากนั้นก็มีคนร้ายเป็นชายสองคน
ขี่รถจักรยานยนต์ทำทีมาขอยืมไฟแชค
พอเห็นพี่ชายเผลอค่ะคนซ้อนท้ายทำไง
คนซ้อนท้ายกระโดดขึ้นคร่อมรถมอเตอร์ไซค์
คันที่เสียบกุญแจคาไว้แล้วก็ขี่หลบหนีไปนะคะ
ก็คือหลบหนีไปทั้งสองคันเลยนะสองคนเลยนะ
ใช่ค่ะมาหนึ่งคันนะฮะตอนแรกซ้อนท้ายกันมาแต่กลับสองคันจ้ะ
จังหวะนั้นนะคะพี่ชายเนี่ยสามารถตะครุบหนึ่งในผู้ก่อเหตุไว้ได้
ไว้ได้ทันก็เลยแจ้งตำรวจมาควบคุมตัว
ไว้ที่สพพระนครศรีอยุธยา
ทีนี้จากการสอบสวนเนี่ยทราบว่าผู้ที่ก่อเหตุอีกคนเนี่ย
ชื่อว่าไหนต้องไม่ทราบชื่อจริงแล้วก็นามสกุลจริง
นายต้องขี่รถจักรยานยนต์ของเขาหนีไปเลยนะ
ใช่ใช่ค่ะเนี่ยนายต้องคนนี้มาพักอาศัย
อยู่ในตำบลบ้านใหม่อำเภอพระนครศรีอยุธยานะคะ
ทีนี้วันรุ่งขึ้นทำไงวันรุ่งขึ้นก็เลยมีการโพสต์เฟซบุ๊ค
แล้วก็ตามหารถจักรยานยนต์ของเธอจนกระทั่งมีคนเนี่ยมาแจ้งเบาะแสบอกว่า
เห็นรถจักรยานยนต์ที่หายไปอยู่บริเวณบ้านหลังดังกล่าว
ตนเองกับพี่ชายค่ะไปดักไปซุ่มไปรอดู
แต่ก็ไม่พบรถจักรยานยนต์และคนก่อเหตุจึงพากันกลับบ้านไปก่อนนะคะ ครับ
ต่อมาวันศุกร์ที่สามสิบตุลาคมพากันไปอีกรอบแล้ว
ลองดูให้ชัวร์สิเอาให้ ชัดสิ อ่า เนี่ยซุ่มซุ่มดูนะฮะขับรถผ่านก็ดูเอ๊ะมันอยู่ไหมนะ อ่า
อยู่ไหมนะก็มาสองสามรอบ
ตุลาคม พบค่ะ พบฮะ พบนายต้องผู้ต้องสงสัย
ขับขี่รถจักรยานยนต์ผ่านไปมาแล้วก็จำได้ว่ารถคันดังกล่าวเนี่ยเป็นของพี่ชาย
ก็เลยโทรแจ้งตำรวจนะคะจังหวะนั้นเนี่ยคนร้ายเห็นพอดี
พยายามที่จะขี่รถมอเตอร์ไซคันนั้นหลบหนี
เอาล่ะไม่รอให้ตำรวจมาค่ะเข้าล็อกเองเลยนะคะ
พร้อมกับถามชื่อทราบชื่อก็คือนายกรวิทย์หรือว่านายต้องนะคะ
ซึ่งก็ในต้องตอนนั้นเนี่ยยังโวยวายนะ
ยังอ้างว่ามอเตอร์ไซคันนี้เป็นของตัวเองนะ
อะไรอะไรผมไม่ได้ขโมยนี่มันรถผมเนี่ย

มอเตอร์ไซค์มันต้องโดนตีตราถูกไหม
แผ่นป้ายทะเบียนก็ดีใบครอบครองก็ดี

ใช่ต้องดูเอกสารในรถ

ว่ารถคันนี้เป็นของนายต้องหรือว่าเป็นของเจ้าของคลิปนี้
พบว่ารถนี้ถูกขโมยมาจริงค่ะ
ตำรวจก็เลยต้องทำหน้าที่นะคะควบคุมตัวนายต้อง
ส่งพนักงานสอบสวนแล้วก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาคือ
ร่วมกันลักทรัพย์แล้วก็รับของโจร

เอาของคืนไปที่เก็บไว้ในใต้เบาะเนี่ยเอาคืนไป
เดี๋ยวเราจะเอารถจักรยานยนต์คืนเหมือนกัน